เอาล่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนเชื่อว่าหลายคนยังคงพูดถึงประเด็นนี้
แล้วก็ยังคงคลางแคลงใจกันอยู่สำหรับสี่รัฐมนตรีในภักดิ์พลังประชารัฐ
คือมีตำแหน่งในพักแล้วก็ยังคงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่
หลายคนจับตามมาตั้งแต่เปิดตัวแล้วว่าตกลงแล้วสี่ท่านนี้จะเอาอย่างไร
แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดยังคงดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็ไม่ออก
หลายคนเลยพูดกันว่าแบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายเหรอ
มันมีกฎหมายควบคุมไว้หรือเปล่าซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่ามันมีค่ะ
กฎหมายนี้มีรายละเอียดอย่างไรและมีบทลงโทษอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ รัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกกำหนด
รวมถึงห้ามรัฐมนตรีใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการใด
หรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อประโยชน์ของตัวเองและผู้อื่น หรือของพรรคการเมืองโดยมิชอบ
ตามที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรม
หรือห้ามมิให้ข้าราชการการเมือง
ใช้สถานะหรือตำแหน่งหน้าที่

ให้มีการบริจาคให้พักการเมือง
หรือผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท

และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น

และในส่วนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐ
กฎหมายก็ค่อนข้างเข้มงวดในประเด็นนี้
โดยระบุว่าห้ามมีให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย
กระทำการใดๆเพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษ
แก่ผู้สมัครหรือพักการเมือง

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น